พูดถึงนักร้องนักแสดงที่ชื่อว่าศิวะแตรสังนะคะ

แต่ถ้าสักประมาณสามสิบปลายอัพเนี่ย
โอ้โหคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดี

เมื่อวานนี้มีภาพกระแสออกมาเยอะเลยในโซเชียล
มีการแชร์ภาพออกมาว่าพบคุณศิวะแตรสัง
ซึ่งตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นพระไปแล้วนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดโคกพุษาอำเภอโพทอง
จังหวัดอ่างทองค่ะได้พบกับพระอาวุธปัญโย
หรือว่าพระศิวะแตรสังอดีตนักร้องนักแสดงชื่อดังค่ะ
ซึ่งก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ว่าได้เดินทางมาโปรดโยมแม่ที่วัดบ้านเกิด
โดยพระศิวะค่ะได้เปิดเผยว่าได้บวชศึกษาพระธรรมที่วัดถ้ำบัวแดงนะคะ
จังหวัดชายภูมิยาวนานมาหกพันศาแล้วค่ะ
และการเดินทางมาที่วัดโคกพุษาบ้านเกิดแห่งนี้
ก็เพื่อมาโปรดโยมแม่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะบวชแค่สามพรรษา แล้วก็ทำไมทำมาก็ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเนาะเรายังอธิบายไม่ได้ก็ต้องค้นหาไปเรื่อยๆโยมแม่ก็ชื่นใจอะเราเห็นโยมแม่
ต่อไปอีกสักนิดนึง แต่ก็มีโครงการว่าคงจะต้องกลับไปอยู่ที่ถ้ำบัวแดงเหมือนเดิม จริงๆเราก็หลีกมาตลอดนะเรื่องการเทศน์เพราะเรามีความรู้สึกว่า เรายัง เรายังไม่ถึงธรรมะอะไรอะถึงขนาดที่จะต้องไปสอนผู้คน
แต่ว่าถ้าเอาประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา
ที่มันเคยผิดพลาดพลั้งไปแล้วเอามาสอนเด็กเนี่ย

เคยมีผลงานในวงการบันเทิงครั้งแรกค่ะ
ด้วยการออกอัลบั้มกับวงฟ้าใหม่เมื่อปี สองพัน
แล้วก็ผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยว
มีถึงสามอัลบั้มด้วยกันได้แก่
อย่างนี้สิวะเรื่องมันเล็กน้อยและเช็คบินซะค่ะ
ส่วนผลงานการแสดงค่ะก็มีทั้งหนังแล้วก็ละครด้วย
แต่ที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับเขาจริง
นั่นก็คือละครเรื่องกว่าจะรู้เดียงสา
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ

นั่นก็คือมาช่าวัฒนภาณิชย์นั่นเอง
ก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกันอยู่กับมาช่าณช่วงนั้นด้วยนะคะ
ก็อยู่ในร่มกาสวพัฒน์แล้วมาหกพันศา

ก่อนที่จะไปมีการเทศนาสั่งสอนใครนั่นเองค่ะ